ตำรวจจับกลุ่มตัวชายที่ก่อเหตุขึงลวดกลางถนนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในนครราชศรีมานะครับ
ทำให้เด็กหนุ่มเคราะห์ร้ายวัยสิบแปดปีที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาถูกลวดปาดที่คอจนรถล้มคว่ำได้รับบาดเจ็บ

นายศิวนาชำนาญพุษาหรือบิ๊กผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้ลวดสลิงขึงที่ถนนหน้าบ้านตัวเองจนทำให้นายสืบสกุลยิ่งสมหรือน้องทิพย์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วล้มลงจนลวดสลิงขึงรัดคอได้รับบาดเจ็บ
ถูกตำรวจสพมะเริงจับกลุ่มตัวได้แล้วเมื่อเช้าที่ผ่านมา
หลังแม่ของเจ้าตัวออกมายอมรับว่ารวดดังกล่าวเป็นของตัวเองจริง
โดยลูกมีอาการทางประสาทและมีประวัติการรักษา
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
โดยหลังก่อเหตุในบิ๊กก็นั่งอยู่ภายในบ้านไม่ได้หลบหนีไปไหน
แต่หลังตำรวจจับกลุ่มได้และสอบปากคำ
บางครั้งนายบิ๊กก็ยอมรับแต่บางครั้งก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุขึ้น อ่าณเวลานี้คือหมายถึงว่าเขาก็รับว่าเขา เขาเขาทำอยู่ คืออย่างนี้ฮะคน จิตไม่ปกติถามแม่แล้วในใน ในการกระทำอะไรต่างๆของเขาอยู่ในเหมือนเด็กเขาเขาทำตัวเหมือนเด็กอายุเขาเยอะก็จริง นะครับเขาก็เล่นเขาอะไรเหมือนเด็ก
แม่เขาเนี่ยออกจากงานจากกรุงเทพมามาดูแลลูกอยู่ณเวลานี้
ขณะที่อาการของน้องทิพย์วันนี้อาการดีขึ้นมากแล้ว
แต่ยังคงบาดเจ็บจากการถูกลวดสลิงรัดที่คออยู่
ทั้งยังมีร่องรอยบริเวณคออย่างเห็นได้ชัด
เขาบอกเล่าว่าเมื่อคืนยอมรับว่าจุดเกิดเหตุมืดสนิทไม่มีแม้แต่แสงไฟ
พอขับรถผ่านมากว่าจะรู้ตัวก็ถูกลวดรัดคอดึงล้มลงจากรถไปแล้ว
ขับรถมาปกติครับขับช้าๆมาเลย แล้วแบบขับมาเรื่อยๆสักพักก็อยู่ดีก็มันโดนกระตุกคอปุ๊บแล้วล่วงกิ้งรถก็ลากเข้าป่าไปเลยมันโดนกระชากปุ๊บแล้วก็เด็นลงมาเลยครับ ตอนนั้นเราเห็นไหมว่าเอ๊ะมันเราโดนอะไรตอนนั้นน่ะเราเห็น ก็ผมว่าโอ้ สงสัยผมโดนสายสลิงเสาไฟฟ้าหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีคนมาดูเยอะ

เป็นรวดนะครับมัดไว้แล้วเป็นขาดเลยครับ

อืม มันมืดใช่ไหมเมื่อวาน มืดมากเลยครับมองไม่เห็นเลย

น้องทิพย์ยอมรับว่ายังคงหลอกหลอนอยู่ในหัว
ตอนนี้ไม่กล้าขี่รถออกไปไหนเพราะยังระแวงและหวาดกลัว
แต่ก็ยอมให้อภัยกับคนก่อเหตุ
และอยากให้ครอบครัวดูแลให้มากกว่านี้

มันทำเองแบบนี้มันไม่ดี

ดูแลเขาดีกว่านี้ครับไม่ต้องให้เขาออกมาแบบนี้ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าน่าหวาดกลัวและหวาดเสียว
ทั้งยังอันตรายสูงสุดกับผู้ใช้รถใช้ถนน
เพราะการเอาลวดสลิงไปขึงไว้
นอกเหนือจากจะเกิดอุบัติเหตุแล้ว
ยังสามารถทำให้คนเสียชีวิตได้อย่างง่ายดาย
แต่ตำรวจสพมะเริงดำเนินคดีกับนายบิ๊ก
เพียงข้อหาทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นเท่านั้น
ส่วนจะมีอาการทางประสาทจริงหรือไม่
ต้องรอพิสูจน์ให้ชัดเจนอีกครั้ง
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน